สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับตอนนี้เช็คเวลากันแล้วตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าผมเชื่อว่าถ้าเปิดไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีกระแสเรื่องของตั๋วแน่นอนนะครับว่าหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วทุกคนนั้นก็จะหาที่ดูบอลกันนะครับกับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ที่สนามศุภชลาศัยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ไทยรัฐทีวี
ยากาศของการซื้อขายตั๋วบัตรเข้าชมเกมนี้ในบางจุดบางที่ครับ อันนี้ไม่ได้นั่งรอในการเข้าห้องน้ำที่ไหนนะครับรอซื้อตั๋วครับโอ้โหเอาถุงเอาขวดน้ำวางจองที่ครับบางคนเนี่ยมากันตอนตีสาม โอ้มีภรรยาเนี่ยไม่ได้นะครับตื่นตีสามนี่ถามหาเลยครับว่าออกไปหากิ๊กที่ไหนหรือเปล่าคนแรกนะครับที่ไปที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐนั้นไปเกาะติดครับเขาบอกว่า

ครั้งนะครับเกมระหว่างทีมไทยกับเกาหลีใต้แข่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่สนามสุพัชราไสยนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มถ่ายทอดสดนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับไทยรัฐทีวีนั้นจะยิงสัญญาณกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
เข้าก่อนเกมครึ่งชั่วโมงแล้วก็อยู่ยาวกันเลยครับ ส่วนการ
เดินทางของ ยี่สิบสาม ขุนพล ชุดประวัติศาสตร์ที่จะเข้ารอบ
สอง ทีมอีกครั้งในบอลโลก รอบสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับ
ในรอบ สิบสอง ทีมนั้นเดินทางไปที่ กรุงเตหะรานของอิหร่าน
เพื่อไปเตะนัดสุดท้ายกับทางอีรักษ์นะครับด้วยสายการบิน
อิมิเรตแอร์ไลน์เที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า ใช้เวลาเดินทาง
ประมาณสิบห้าชั่วโมงครับซิโก้ก็บอกว่าทุกคนนั้นพร้อมเต็มที่
แล้วในการเจอกับอิรักแล้วก็เตรียมรับมือกับอากาศที่หนาวเย็นมั่นใจว่าไม่มีปัญหาครับ น่าจะปรับเรื่องสภาพอากาศนะครับ เพราะว่าอากาศที่โน่น หนาวเย็นนะครับ แล้วก็ก่อนวันสองวันเห็นบอกว่า
มีหิมะลงด้วยนะ เราก็เตรียมสภาพร่างกายแล้วก็เครื่องนุ่งนุ่งห่มนะครับเสื้อแขนยาวอะไรกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฝ่ายต่างประเทศของเราก็
อยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ศรัทธาแฟนบอลเป็น
อย่างนี้นะครับอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ให้ทีม
ชาติของไทยไทยเราด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
นะครับที่สนามพาสเตดียมนะครับเวลาสามทุ่มตาม
เวลาไทยครับก็เชียร์ทีมไทยกันหน่อยนะครับนัดนี้เล่น
แค่เสมอนะครับไทยจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วก็
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายทันที แต่ถ้าเกิดว่าแพ้นะครับก็ยังมีโอกาสลุ้นนะครับมีถึง สิบเอ็ด เงื่อนไขที่เราจะมีโอกาสในการเข้ารอบนะโอกาสตอนนี้เนี่ยมัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงลุ้นเชียร์กันได้
นะครับโอกาสเข้ารอบถือว่าสูงมากครับ